เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่ปฐุมธานีซอยเจริญศุกร์
สองสามีภรรยาคุณตาคุณยายอายุแปดสิบสามปีทั้งคู่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน นะฮะ ค่ะ
แล้วเนี่ยฮะสภาพคือนอนกอดกันเนี่ยมีผ้าห่มคลุมอยู่แบบเนี้ย
คือลูกหลานที่บ้านบอกว่าที่บ้านหลังนี้เนี่ยลูกชายคนโตของคุณตาคุณยายติดโควิด
รักษาอาการอยู่ที่บ้านนะก็ หลายวันแล้ว

ทีนี้คุณตาคุณยายก็ไม่ได้ไปตรวจ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงตากับยายแกติดโควิดหรือเปล่า
เพราะว่าท่านก็อายุเยอะนะคะอายุแปดสิบสามทั้งคู่

แต่ช่วงสักสัปดาห์ที่ผ่านมา
คุณตาคุณยายมีอาการลักษณะเหมือนจะติดโควิด

มีไข้นะหลายสิ่งหลายอย่าง
อุจจาระปัสสาวะออกมาก็ไม่รู้ตัวมัน

จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนตีสามครับทุกผู้ชมครับ

ตีสามนะตีสามเมื่อวานนี้วันจันทร์
ก็โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกช่วยมาเก็บศพหน่อยเถอะ
แต่ไม่รู้นะว่าแม่เนี่ยติดโควิดหรือเปล่า
รอจนบ่ายเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มา

คุณตาเสียชีวิตตามคุณยายไปอีก
ในสภาพลักษณะคือนอนอยู่ใกล้กัน
โดยที่คุณตาเองตอนแรกแกก็ไม่รู้ว่า
เมียของแกเนี่ยคือคุณยายเนี่ย เสียชีวิตแล้ว
จนบ่ายเนี่ยฮะลูกหลานก็ตัดสินใจเอาบอกคุณตากันแล้วกัน
เพราะว่านอนอยู่ใกล้กันเหลือเกินบอกแม่ไปแล้วนะพ่อ
พอคุณตาได้ยินแค่นั้นแหละลูกบอกว่าคุณตา
น้ำตาไหลออกมาแล้วหายใจอยู่สองสามเฮือก เหมือนกับหายใจเฮือกสุดท้าย
แล้วก็เสียชีวิตไปเลย นี่นะฮะบ้านอยู่ซอยเจริญศุกร์ตะบนคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังที่ทางหลานสาวของคุณตาคุณยายเล่าเอาไว้หน่อยนะครับ

ก็รู้สึกเสียใจนะพี่เพราะว่าแกไปทั้งคู่และอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนแก่ที่อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนอะไร
จริงจริงโรคเนี้ยมันไม่น่าจะเข้ามาหาคนที่อยู่กับบ้านถูกไหม ก็เลยก็ต้องตามนั้นแหละเนาะ ครับ
คือทำอะไรไม่ได้ ก็ในเมื่อแกเสียชีวิตไปแล้วก็ต้อง ทำกันไปดูกันไป
ไม่ได้กอดหรอกค่ะแต่ว่าคือเราเอามือแกไปจับกันเพราะแกผูกพันกัน
อยู่ด้วยกันมาจนอายุลูกแกก็ห้าสิบกว่าแล้วเนอะพี่แกก็ผูกพันกันคืออีกคนไปคนก็รับรู้ได้
แต่ทำอะไรไม่ได้แกก็ต้องตอมใจก็ต้องไปคู่กันอยู่แล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าแกพูดไม่ได้
แกแกรู้สึกอะเรารู้เพราะว่าน้ำตาแกไหลประมาณนั้น ครับ สะเทือนใจมากค่ะ คือเราเข้าใจนะพี่ว่าตอนนี้คือคนป่วยเยอะคนตายเยอะ
เจ้าหน้าที่ทำงานหนักทำงานเออไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนแต่คุณก็ต้องดูนิดนึงคุณก็ต้องแบบว่านะ
ไม่ใช่แบบว่ารับปากเราว่าเดี๋ยวกำลังจะมามาแน่นอนกำลังจะมามาแล้วนะกำลังออกมาไม่ใช่
เราก็มีความหวังญาติรอจนญาติติดเคอร์ฟิลล์กลับบ้านไปหมดแล้ว ครับ
คืออยู่รอดูไม่ได้แล้วอะพี่ อยากให้แบบฝากเจ้าหน้าที่นิดนึง อืมครับ ครับ ครับ
ให้ทำอะไรแบบว่ารัดกลุ่มกว่านี้ หลานพูดถึงการมารับศพอะค่ะ
บอกว่าแจ้งไปตั้งแต่เช้าเจ้าหน้าที่มารับศพคือสามทุ่มครึ่งเลย
เคอร์ฟิลล์ไปแล้วด้วยญาติญาติที่รอจะส่งศพเนี่ย
ต้องกลับเข้าบ้านกันหมดรออยู่สิบแปดชั่วโมง
ตั้งแต่คุณยายตอนตีสามนะที่เสียชีวิตก่อนอะ
จนคุณตาตอนบ่ายโมงเมื่อวานนี้คือแต่มุมหนึ่ง
ทางลูกหลานบอกเขาก็เข้าใจเจ้าหน้าที่แหละนะ
ว่าช่วงเวลานี้ก็โอ้โหเหตุเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับโควิด
ต้องมีชุดพิเศษในการเข้ามาด้วยนี่คุณนพงศ์ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปคุยนะฮะลูกสาวของคุณตาคุณยาย
บอกว่าลูกชายคนโตเนี่ยนะของคุณตาคุณยายเนี่ย
คือพี่ชายเนี่ยติดโควิดก่อนก็ยังรักษาตัวอยู่ที่บ้านนี่แหละ
พ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่ายังไม่มีใครรู้ว่าติดหรือเปล่า
เพราะว่ายังไม่ได้ไปตรวจกันนะครับอ่าเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
เพราะว่าลูกสาวบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยโอ้โหเขารักกันมาก
อยู่ด้วยกันมาหกสิบปีได้ใช่นะครับเป็นคู่ที่รักกันมาก
ไม่เคยแยกจากกันเลยนะจนถึงณขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่า
กับแม่เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยติดโควิดหรือเปล่า
เพราะว่ายังรอขั้นตอนการตรวจสอบการชนะสูตรศพอยู่
เห็นยายก่อนที่ยายจะไอ้นั่นน่ะนะรุ่งอีกวันหนึ่งอะ
เห็นยายเอามือจับแขนตา จับแขนตาไว้ก็เลยว่า
แล้วเขาบอกว่าน้องชายไปกระซิบข้างหูว่าแม่ไปแล้ว
ก็เฮือกแล้วก็ไปเลย
ก็คือว่าแกอยู่มาด้วยกันแกผูกพันมา
ก็เลยเอามือตากับยายเกาะกันเนอะ
เพราะเมื่อแกทำตอมใจล่ะเคยอยู่ด้วยกันเนอะ
ใช้นู่นใช้นี่กันมาไม่มีเลย
จนศพยายอะตั้งแต่ตีสามแล้วคุณตาบ่ายสอง
ไม่มีเลยไม่มีใครได้เข้ามาเลย
แล้วก็รอป้านั่งรอกันเมื่อคืนนี้

พอเข้ามาแล้วก็ไปกันหมดมาคนเดียว
บอกว่าไม่มีเครื่องมือมาก็กลับไป

ป่านนี้ยังไม่เข้ากันมาจะรอให้ศพเน่าก่อนหรือไง
เพราะฉะนั้นนี่คือภาพสุดท้ายที่ลูกหลานบอกว่า

คุณพ่อคุณแม่ก็นอนจับมือกันเอาผ้าเนี่ยที่เป็นผ้าห่มเนี่ยคลุมไว้

แต่ก็เหมือนกับที่เราคุยกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยนะฮะ

เขาต้องไปเปลี่ยนชุดที่เป็นชุดปฏิบัติการเรื่องของโควิดเข้ามา
ใช่ค่ะมันก็จะมีกระบวนการขั้นตอนแล้วก็จะต้องใช้เวลานะคะ
ศพคุณตาคุณยายตอนนี้ยังรอผลการตรวจหาเชื้อโควิดอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ

ค่ะคุณตาเอิบคุณยายลำพวนอายุแปดสิบสามทั้งคู่

ส่วนคนในครอบครัวก็กักตัวนะคะรักษาอาการโควิด สิบเก้า